กลับมาที่บ้านเราครับเกมฟุตบอลโตต้าไทยลีกนะครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายสนาม
เจอพิษของฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ส่งผลต่อการเล่น

ก็พูดถึงเหมือนกันว่าทีมงานผู้สินรวมถึง
คือเขาขอทักท้วงว่าอยากให้หยุดเกมก่อน
จะได้รีดน้ำออกจากสนามเพราะฝนมันตกหนักมาก
ซึ่งนะครับพอน้ำขังในสนามบางจุดเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการเล่นอยู่แล้ว
พยายามทักท้วงว่าขอหยุดเกมเถอะชั่วคราวหน่อยเดี๋ยว
จะจะรีดน้ำออกแต่ว่าถูกปฏิเสธนะครับแล้วก็รับคำตอบว่าลูกบอลยังไม่ลอยน้ำ
ยังเล่นต่อไปได้ซึ่งก็มีส่วนกับทั้งสามประตูของ แอร์ฟอร์ส
ก่อนที่เทโรนั้นจะแพ้คาบ้านไป สอง ประตูต่อสามนะครับ
ปัญหานี้ไม่ได้เกิด ขึ้นนะครับ เพียงแค่ที่ สนาม ของเท โรเท่านั้นนะครับ เกมไทยลีกสองพัน สิบแปดคู่ระหว่าง บี จีเอฟซี พบ สิงห์เชียงราย
ที่เรโอสเตดียมสนามย่าของบีจี เปิดบ้านเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ
ซึ่งมีการหยุดเกมเพื่อระบายน้ำออกด้วยก่อนจะกลับมาแข่งกันต่อได้จนจบ
เรื่องนี้ครับผู้จัดการสนามของ บางกอกกราสหรือว่า บี จี ก็บอก
ว่าที่นี่มีระบบท่อระบายน้ำใต้ดินเหมือนที่สนามกอล์ฟชั้นนำใช้กัน
ทำให้น้ำไม่ขังแล้วก็ระบายได้เร็วภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
แล้วก็ยังใช้ที่รีดน้ำมาช่วยด้วยรวมทั้งใช้เครื่องเก็บลูกเทนนิสนะครับ
มาปรับใช้ในการซับน้ำทำให้ระบายน้ำได้เร็วขึ้นครับ
คือถ้ามันตกหนักจริงเนี่ยมันก็ควรต้องใช้เวลาในการระบายหน่อยนะครับ
ก็กลับมาแข่งขันกันต่อได้ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ
ที่บุรีรามยูเนเต็ดครับคุณกรุณาชิดชอบภรรยาคุณเนวินนะครับ
ซึ่งเป็นประธานสโมสรบุรีรำนะครับคุณกรุณาก็เป็นรองประธานและเป็นหัวหน้าเชียร์ด้วย
ก็ตอบคอมเมนต์แฟนบอลในอินสตาแกรมนะครับบอกเหมือนกันนะครับ
เรื่องของน้ำหนึ่งที่มาเนี่ยครับก็เน้นย้ำนะครับว่าจะมา
ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของทีมในปีหน้านะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนนะครับ
กิจกรรมที่น่าสนใจมากนะครับของเหล่าบรรดาโอตะทั้งหลายนะครับ